ขนาดหลังพระมาวันที่ยี่สิบหกพระทำเสร็จรู้สึกจะก่อนเที่ยง
บ่ายสามบ่ายสามมันยังเอาอีกรอบหนึ่งเลยรอบสุดท้าย
หลังจากพระกลับไป ใช่
ใหม่เบิดรถพ่อใจรถ ไปเอาเร็ว ไทยไทยไทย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

ประมาณสี่โมงเช้าเรานั่งทำดอกไม้มันเป็นวันโกนใช่ไหม
แล้วก็เกิดไปเรื่อยเรื่อยวันละครั้งสองครั้งสามครั้งมีวันที่ยี่สิบสี่
ประมาณบ่ายโมงกว่าสองโมงอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำมันก็ลุกอีก
ผืนหนึ่งตรงตรงใกล้ๆกัน ออกมาก็สาดก็ดับเป็นสองครั้ง แต่ครั้งวันที่
ค่ะเก้าครั้ง วันที่หนึ่งเมษาที่สองนี่จำไม่ได้ว่ากี่ครั้งแต่เกิดมาเรื่อยๆมีมาห่างอยู่สองสามสี่นี่แหละ แล้วก็เกิดไปเรื่อยๆวัน

หก หกครั้ง วันก่อน สามครั้งแล้วก็มาครั้งสุดท้ายครั้งหนึ่ง วันที่
ไหร่ครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายวันที่ยี่สิบหกครั้งหนึ่งค่ะประมาณสี่โมงเย็นเออบ่ายสาม

ลามันลุกขึ้นมา ตอนแรกมันก็ตกใจร้อนมีแรงอยู่สองครั้งแต่หนูก็ไม่กล้ารดน้ำมันลุก ทีนี้อันนี้มันค่อยนะ อันนี้อันนี้มันค่อย เขียนก็
เฝ้าบ้านตอนนี้ตากับยายอยู่ ถ้าเวลาตากับยายออกไปเราก็เฝ้าเปลี่ยนกันเฝ้า ลากสายยางมาอ้อม รอบบ้านไว้ ทุก

ใช่ค่ะไม่ฟ้องไม่ได้ แล้วมันเคยลุกต่อหน้าต่อ
ตาเราไหม ถ้าอยู่ถ้า

อยู่มันเคยลุกไหม เราจ้องอย่างนี้ไม่ลุกนะ ไม่ลุกนะ แต่เวลาบางทีเราหันหลังให้ มันก็ขึ้นแต่มันขึ้น ตอนที่ มันขึ้นอย่างนี้เราไม่เห็นอะเห็นตอนที่มันไหม้ขึ้นมา อ๋อตอน

ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ถ้าแบบนั้นเริ่มติดเราไม่เห็นมาวันที่ยี่สิบหกพระทำเสร็จรู้สึกจะก่อนเที่ยงบ่ายสามบ่ายสามมันยังเอาอีกรอบหนึ่งเลยรอบสุดท้าย

อยู่กันกี่คน ห้าคนค่ะห้าคน แล้วถามทุกคนไหม ทุกคนไม่ไม่มีใครรู้หรอกว่าเป็นอะไร อ๋อ
หมายถึงถามคนในบ้านทุกคนเลย ไม่มีใครรู้ไม่ไม่ที่แน่ๆคือไม่ใช่คนอะ ไม่ใช่คนทำอะ ดูแล้วมันไม่ใช่คนทำ อ๋อ แล้ว แต่ก่อนมันก็เป็น

ลอยไม่ใช่ถังใต้ดินนะ อืม ถ้าบอกว่า

แล้ว วันไฟดับมันก็ขึ้นก็ลุกแล้วจะว่าอะไรอะ อืม
มีกลิ่นน้ำมันไหม ไม่มีค่ะ ไม่มีไม่มีมันมันจะมายังไง เพราะว่าถังอยู่ข้างบนถังลอยถังลอย อ๋อถังเขา
ฝังใต้ดิน แล้วตอนนี้ถังยังอยู่ ใช่ค่ะ

หลายหลายปีแล้วค่ะ สายฟงสายไฟอะไรก็ถอดหมดเรียบร้อยหมด
อะไรใต้ดิน

แต่ก่อนมันก็เป็นปั๊มน้ำมัน
แต่ว่าน้ำมันมันจะเป็นถังลอย

วันไฟดับมันก็เคลื่อนก็ลุก

ไม่มีน้ำมันมันจะมาอยู่ไหน